ผลตรวจของคนใกล้ชิดอย่างคุณแม่ค่ะ
คุณแม่เนี่ยก็ไม่พบเชื้อเช่นเดียวกันนะคะซึ่งคุณแม่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วด้วยกันค่ะ
แต่ว่าแยกกันอยู่คนละชั้นนะนะส่วนตัวของแต้วเองค่ะ
นอกจากจะไม่ติดเชื้อแล้วพอดูจากผลของคุณแม่ค่ะ
ก็ยังบอกได้ว่าตัวแต้วเองเนี่ยก็ยังไม่เป็นภาหะด้วยนะ
ที่จะไปแพร่เชื้อให้ผู้อื่นค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะปลอดภัยเช่นกัน
จากนั้นค่ะก็ติดแฮชแท็กประจำตัวว่าแต้วต้องรอดแล้วก็ แม่นิดก็ต้องรอดแบบ นี้นะคะ เออ เออ ค่ะ อืม นะคะ